ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของประเพณีการสืบสารศิลปะวัฒนธรรม

ไปสืบสารศิลป์ถิ่นใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันหน่อย
งานนี้นะคะเขามีการอนุรักษ์การแสดงหนังตะลุงและการลำโนลาด้วยนะคะ
น่าสนใจสวยงามตระการตามมาก

นี่คุณภาพที่เห็นมันคือเป็นความอลังการเลยนะ
เป็นการรำโนราของเยาวชนค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของงานสืบสารศิลป์ถิ่นใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละ
จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมจตุรัสนครหัดใหญ่
ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการปลูกฝังให้กับประชาชนทั่วไป
ได้มีการเรียนรู้แล้วก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ระลึกถึง
และยกย่องเชิดชูเกียรติแด่บูรพาจารย์ศิลปินโนราและหนังตะลุงค่ะ
พร้อมกับเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายด้านหนังตะลุงและโนรา
และส่งเสริมการท่องเที่ยวของนครหัดใหญ่ด้วย
สังเกตว่าเด็กที่รำโนราเนี่ยจะเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย
เพราะเขาต้องมีการฝึกฝนตั้งแต่เด็กคุณ
การรำโนรานี่เป็นศาสตร์การรำที่ยากมากนะ
อันนี้บอกจากสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เรียนมาเองด้วยตัวเอง
น้องใบตองเขามีประสบการณ์การรำมา เพราะว่า
นี่ค่ะการที่เราจะรำโนราตัวอ่อนแบบนี้ได้
อยู่มาฝึกตอนโตไม่ได้นะกระดูกกระเดี้ยวหัก

ใช่ค่ะคือการรำโนราตัวอ่อนต้องผ่านการฝึกฝน

ซึ่งภายในงานเขาก็มีกิจกรรมที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้
รวมถึงการสาธิตการร้อยลูกปัดโนราแบบนี้คุณ
ชุดของโนราที่ใส่รำเนี่ยเขาจะร้อยด้วยมือแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลาทำนานมากแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
รวมไปถึงสาธิตวิธีการทำเสิร์ช
เสิร์ชก็คือมงกุฎที่ใส่ด้านบน
สำหรับการรำโนรานั่นเองใช่ค่ะสาธิตการแกะหนังตะลุงนะคะ
มีพิธีการเบิกโรงชุมนุมครู
พร้อมกับการแสดงของเหล่าศิลปินโนราด้วย
งานนี้ถือว่าเป็นการสืบสารวัฒนธรรมอันล้ำค่าของภาคใต้เลย
รวมถึงสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีงามนี้ไว้

ดิฉันขอลอง
ตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วคืออย่างที่บอกแหละว่าโนราเนี่ยเขาต้องฝึกตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มันเป็นศาสตร์การรำที่แตกต่างจากการรำของภาคอื่น
อย่างการตั้งวงกันอะไรอย่างนี้ก็จะมีการแบบรำที่แตกต่างกันออกไป

มันเป็นงานแบบงานฝีมือล้วนเลย

ส่วนใหญ่เขาจะสืบสารกันทางแบบครอบครัว

แต่ผมเองก็อยากเห็นนะอยากเห็นนะ
อยากเห็นคุณรำแบบเมื่อกี้หักครึ่งก๊อกอย่างนี้
เออตอนนี้เรียกรถพยาบาลรอนะคะ

ได้ค่ะพับหน้าเนี่ยค่ะเอาหน้าลงไปพับได้